เอาล่ะเขาบอกประเทศไทยขับเคลื่อนด้วยโลกออนไลน์
ถ้าปัญหาไหนที่ลงโลกออนไลน์จะได้รับการแก้ไข

ล่าสุดนะครับที่ร้องขอสะพานลอยไป
ให้นักเรียน ที่โคราช เมื่อวานนี้เลย

ความคืบหน้ากรณีที่นักเรียนและผู้ปกครองของโรงเรียนบ้านโพนทอง

ครับเสี่ยงตายข้ามถนนมิตรภาพไปกลับทุกวันนะครับรถแล่นเร็วจริง
ไปดูภาพมุมสูง ถ้าดูภาพมุมสูงยิ่งจะเห็นเลยว่าโรงเรียนบ้านโพนทองแห่งนี้นะ
ตั้งอยู่บนถนนมิตรภาพซึ่งรถแล่นไปมาเนี่ยมากและเร็วดูสิครับ
นะฮะสี่ช่องจราจรนะครับนี่แหละฮะคือแต่ละคันเนี่ยโอ้โหใช้ความเร็ว
ถ้าหากผู้ปกครองถ้าหากนักเรียนแต่เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะนะฮะ
ข้ามโดยไม่ทันระวังแล้วก็อาจเกิดอุบัติเหตุได้
ล่าสุดนายสิริพิพัฒน์ประจิตท่านเป็นสจในพื้นที่นะบอกว่า
โดยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่นำเสนอโครงการขอสะพานลอย
เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้เดินข้ามไปมา
ระหว่างหมู่บ้านโรงเรียนกับแขวงทางหลวงจังหวัดนครราชศรีมาแล้วนะ
ขอไปแล้วนะคือแผนแผนการก่อสร้างสะพาน

ระหว่างนี้เดี๋ยวเขาจะให้คนมาดูแลใครล่ะ
ตำรวจทางหลวงศรีดากับตำรวจสภศรีดา
จะมาอำนวยความสะดวกอำนวยการจราจรให้กับนักเรียน
เดินข้ามถนนจนกว่าสะพานลอยจะเสร็จ

เยี่ยมเลยลูกหลานของเราทั้งนั้นนะครับ
ชาวบ้านมาร้องเรียนนะครับที่ตำบลดอนหัวล่อ
บอกว่าสายสื่อสารเนี่ยระโยงระยางกองมาถึงทางเท้าแล้ว
ประชาชน ที่ขี่ มอเตอร์ไซค์ก็กลัวจะเกี่ยวคอ โอ้ นี่

ฮะ แล้วไอ้คนที่เดินเดินเท้า

นะฮะเพราะมันถึงพื้นอะ
นี่แหละครับระยะทางที่เป็นแบบนี้นะ
พูดถึงก็ไกลใช้ได้นะก็คือสี่ร้อยเมตรนะครับ
จึงนะฮะวิงวอนนะครับขอให้หน่วยงานสายสื่อสาร
บริษัทที่รับผิดชอบถ้าดูข่าวนี้แล้วมามาทำซะเถอะนะ
คือสายไฟฟ้าตรงนี้มันแหม่ทิ้งไว้แบบนี้หลายเดือนแล้วนะครับ